สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
อากาศมันยังไง ฝนร้อนสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้
เนี่ยเสียงไม่ค่อยมาแล้วคุณผู้ชม
แล้วก็จามตลอดเลยหวัดเล่นงานเดี๋ยวต้องมาอบสมุนไพรกันหน่อย
ช่วงนี้สภาพอากาศเป็นยังไงทำไมมันแปลก
เจอแล้วนี่ไงลมมรสุมอ่อนกำลังลงค่ะ
ลงแบบนี้ก็เลยทำให้วันนี้ฝนทั่วไทยลดลงชัดเจน
ช่วงเช้าเช้าฝนเป็นยังไงฝนไม่มีเลยค่ะ
มีการก่อตัวในทะเลเล็กน้อยเท่านั้นแต่วันนี้ฝนที่จะเริ่มจริง
มีอยู่บ้างนะคะช่วงบ่ายไปเลยบ่ายสองบ่ายสามนู่นแหละค่ะ
เริ่มที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคใต้เลยนะคะ
แต่วันนี้นะมีเรื่องเตือนอยู่อย่างกลางดึกค่ะ
ช่วงประมาณสามสี่ทุ่มห้าทุ่มแบบเนี้ย ภาคกลาง
เห็นไหมจุดตรงนั้นนะคะจุดที่มีฟ้าแลบน่ะ
นั่นแหละฝนฟ้าคะนองกลางดึกภาคกลางเตรียมตัวกันด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องของคลื่นถึงแม้ว่าลมมรสุมจะอ่อนกำลังลง
แต่ว่าคลื่นเนี่ยไม่ลงเลยนะอันดามันตอนบน
จุดไหนมีฝนอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนตามมาด้วยแฮะ
หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรแสดงว่าช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังในการเดินเรือหน่อยนะคะ
ฝนลดอุณหภูมิก็สูงสิครับรออะไรแถมแถมเป็นการสูงขึ้นแบบร้อนอบอ้าวด้วยนะคะ
ลักษณะคุณผู้ชมจะเสียเหงื่อหงุดหงิดด้วย